คุณผู้ชมฮะอีกเหตุหนึ่งเป็นเหตุไฟไหม้ชุมชน

ก็โอ้โหน่ากลัวเหมือนกันเพราะว่าลุกลามนะครับคุณผู้ชมดูภาพนี้
แล้วก็รถดับเพลิงไปจำนวนมากเหมือนกันนะครับ

แขวงอ่อนนุษย์เขตสวนหลวงกรุงเทพนะครับกลางดึกเลยเกือบตีสามแล้วนะฮะ
เจ้าหน้าที่ระดมรถกับดับเพลิงกว่าสิบคัน
เข้าช่วยกันในการดับเพลิงนะครับ
ไฟมันไหม้ลุกลามในชุมชนแห่งนี้
รวมแล้วเสียหายไปสามหลังนะฮะ

ขณะเกิดเหตุผู้พักอาศัยภายในบ้านต้นเพลิง

จากนั้นเกิดไฟช็อตที่โคมไฟ

จนมันเกิดความร้อนเกิดประกายไฟขึ้น
ก่อนที่ไฟจะลุกลามเขาบอกว่ายังโชคดี
ระงับไฟได้คุณแล้วก็ทางเข้าทางอะไรเนี่ย
มันค่อนข้างจะแคบตอนแรกกลัวจะไหม้ทั้งชุมชนนะ
แต่ยังโชคดีที่สามารถที่จะระงับเพลิงไว้ได้นะครับ
ระมัดระวังกันด้วยฟืนไฟในช่วงหน้าแรงในช่วงอากาศร้อนแบบนี้นะ